คนนะไม่ใช่กระสอบทรายกะจะซ้อมให้ถึงตายเลยหรือไง
คนเป็นพ่อเห็นลูกสาวตัวเอง
ลูกเขยซ้อมขนาดนี้พ่อไม่ไหวหรอกค่ะ
พ่อไปจะช่วยลูกสาวแล้วหยิบมีดไปนะ
แทงลูกเขยจนตายเลยพ่อไม่ได้หนีด้วย
รอมอบตัวอยู่ตรงนั้นที่เห็นวิ่งอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม

ใช่ถอดเสื้อนี่ลูกเขยมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมีคุณพ่อวิ่งตามมา

เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้ค่ะที่วิ่งไล่กันเนี่ย
ลูกเขยทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะแล้วก็วิ่งหนีสุดท้าย
ลูกเขยตายโดนพ่อแทง
คือที่แรกวิ่งมาที่มอเตอร์ไซค์นะคุณบุ๊คคิดว่ามีกุญแจอยู่ไง
แล้วจะขี่หนีปรากฏว่ามันไม่มีกุญแจก็ต้องทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งหนีค่ะ
ซึ่งคนที่ถอดเสื้อเนี่ยนะคะก็คือลูกเขยนายเอกชัยภูแว่นอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นสามีของนางสาวสิริมนต์อายุสามสิบสามปี
ตอนแรกเนี่ยฝั่งลูกเขยก็วิ่งตามเมียออกมาค่ะแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของเขาของใครก็ไม่รู้จอดอยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นพอทิ้งรถเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่มีกุญแจ
เขาก็วิ่งตามต่อมาคนที่เสื้อเหลืองเหลืองภาพในกล้องวงจรปิด ครับ
ก็คือพ่อพ่อตาเนี่ยแหละค่ะนายจันตาเงินฉะจาอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฝั่งพ่อตา
เห็นว่าลูกฉันโดนลูกเขยทำแบบนี้พ่อตาก็จะมาช่วยไง
ตัวนางสาวสิริมนต์เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาจากสามีของเธอนายเอกชัยเนี่ยคุ้มคลั่ง เสพยา
พอคลั่งทีก็มาทุบตีมาทำร้ายเธอ
พอเธอฟื้นขึ้นมานะจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
คือเธอโดนหนักจนเธอสลบนะฟื้นขึ้นมาจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ
แม่เห็นเหตุการณ์แม่ก็โทรตามพ่อค่ะบอกพ่อ
มาดูลูกหน่อยลูกมันโดนผัววิ่งไล่แบบนี้
พ่อก็หยิบมีดที่อยู่ในบ้านติดมือมาด้วย
แล้วพ่อจะมาห้ามไหมคะลูกเขยไม่ฟังพ่อก็เอามีดแทงหลังไปทีนึง
ตอนจังหวะที่แทงหลังนั่นน่ะลูกเขยยังไม่เป็นอะไรนะ
เขยยังไม่เป็นอะไรตัวฝั่งลูกสาวก็วิ่งหนี
ภาพในกล้องวงจรปิดอาจจะเห็นลูกสาววิ่งไปแล้วนะ
แล้วเห็นไหมตัวของลูกเขยเอามือซ้ายจับหลังเอาไว้
ใช่เพราะโดนแทงมาแล้วไงทีนี้จังหวะนี้ค่ะ
พอทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วฝั่งลูกเขยวิ่งตามมา
ก็วิ่งตามมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
โอ้โหจังหวะที่ฝั่งตัวลูกสาววิ่งไปหาที่หลบ

มารู้ตอนหลังว่าพ่อเธอที่วิ่งตามมาน่ะแทง
แทงสามีเธอไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้พ่อยืนรอมอบตัวอยู่ไม่ได้ไปไหนค่ะ
แล้วฝั่งคุณสิริมนต์บอกด้วยนะว่า
อยู่กินกับสามีมาสี่ปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
ตอนแรกสามีติดยานะแต่ติดไม่ได้มาก
แต่ช่วงหลังนี่หนักมากค่ะ
ใช่แล้วสามีหึงเธอมากนะฮะหาว่าไปมีผู้ชายไปมีชู้
เช็คโทรศัพท์อะไรเธอตลอดแต่เธอปฏิเสธว่าเธอไม่มีชายคนอื่น
ไม่ใช่แค่ชายคนอื่นนะขอตังค์ไปซื้อยาบ้าด้วย
จะให้เธอไปขอตังค์พ่อแม่มาให้ลองฟังเสียงเธอหน่อยละกัน
ค่ะ เนี่ยไม้ฟาดเจ้า แล้วมันก็ว่ากูจะเอามึงให้ตายไอ้เจ้าเขาก็วิ่งหนีบ่คิดชีวิตเนาะเจ้าเนาะแล้วพ่อก็ตามไปไอ้เจ้า เออพี่จะช่วยลูกสาว ถ้าพ่อบอกเอาตายก็คือพ่อเออพ่อเนี่ยเป็นคนตายอะ ก็จะแต่งพ่อแล้วแต่เขาสู้กันจะได้มั่วเจ้า แต่พ่อกับลูกมีได้ตอนนี้อะเขาอู้นะ ถ้าแพี่จะช่วยลูกสาว พ่อจะแต่งแล้ว กบอกฆ่า ก็คือลูกสาวเนี่ยตาย
นี่ฮะตัวของผู้เป็นภรรยานะก็เล่าให้ฟัง
สามีชอบมาระแวงเธอหาว่าคบชู้แล้วสามีก็เสพยา
และตัวที่พ่อทำไปแบบนั้นเพราะพ่อบอกว่า
ถ้าไม่ทำนะเดี๋ยวลูกสาวจะถูกฆ่าตาย
พูดแบบนั้นเลยถ้าเกิดว่าพ่อไม่ทำนะ

แล้วการที่พ่อต้องมาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนาจริง

แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อจะต้องมาติดคุกถูกดำเนินคดี
เธอบอกว่าขาดพ่อก็เหมือนขาดเสาหลักเลย
เพราะว่าพ่อเนี่ยมีรายได้ได้วันหนึ่งก็ไม่ได้เยอะ
คุณผู้ชมวันละสี่ร้อยเอามาเลี้ยงสองครอบครัวค่ะ
แล้วที่บ้านเนี่ยก็มีแม่แม่ก็ตาบอดแล้วก็มียายอยู่อีกนะคะ
ในมุมของเธอเธอเข้าใจพ่อทุกอย่าง
แล้วอยากให้สารเมตตาตัดสินโทษพ่อไม่นาน
แต่เธอเข้าใจนะว่าพ่อก่อเหตุแบบนี้มันก็ผิดอยู่แล้วอะค่ะ